เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะความรักสุขงอมดีดีเจ็ดปีผ่านไปนะคะสำหรับหมากปรินแล้วก็คิมเบอร์รี่ค่ะ
เขาก็เลยอยากจะเออมีรอยทรงรอยสักสลักชื่อไว้บนตัวหน่อยดีกว่าสำหรับแฟนคู่นี้นะคะ
คนที่อยากจะศักดิ์คือฝ่ายชายค่ะหมากปริน
ไปถามมาบอกว่าเอออยากจะศักดิ์ชื่อคิมเบอร์รี่เอาไว้ตรงกลางอกอะไรอย่างนี้
แต่เห็นว่าฝ่ายหญิงไม่อนุญาตค่ะเพราะว่าอะไรนะคะ
เขาบอกว่ากลัวว่าเออศักดิ์แล้วจะเลิกกัน คิมเขาถือเคล็ดบอกว่าไม่เอาไม่เอาอย่าทำแบบนั้น
และเห็นว่ากลับไปครั้งนี้เนี่ยหมากจะมาอ้อนขออีกครั้งนึงว่าคิมจะอนุญาตหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังคิมเบอร์รี่ดีกว่าว่าตกลงแล้วมีเหตุผลอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
ถึงไม่ยอมให้ศักดิ์ชื่อตัวเองไว้บนตัวจ้า
หัวโบราณมั้งคะไม่ชอบให้แบบมีชื่อเราอยู่บนแบบอะไรอย่างนี้
เพราะว่าอาจจะเป็นเคล็ดอะไรอย่างนี้ทำให้อาจจะเลิกกันได้
เราไม่ได้มองแค่แบบจุดนี้ถ้าอนาคตมันแบบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้

เราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้วแล้วก็เราก็บอกว่า ไว้แบบไว้แบบมีลูกเลยแล้วกัน

ก็ชื่อเราคงไม่จำเป็นต้องศักดิ์มั้งคะ
แต่ถ้าอยากแบบว่าเออเหมือนพี่ป๊อกอะไรอย่างเงี้ยที่สักแบบชื่อมีก้ามีย่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็น่ารักดี อืมหวั่นใจนะก็เห็นกันอยู่หลายคู่สักชื่อแฟนปุ๊บเลิกกันซะงั้นเปลี่ยนแฟนใหม่ทำไง
ต้องหาชื่อเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะคะคุณผู้ชมค่ะ